ตอนนี้ที่ต้องติดตามเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครสอสอก็ดีนะ
หรือจะเป็นประชาชนที่ต้องไปเลือกตั้งก็ดีตกลงการเมืองครั้งนี้
มีอะไรที่เขาห้ามทำกันบ้างเดี๋ยวไปทำแล้วผิดกฎหมายเลือกตั้ง
เดี๋ยวไปทำแล้วเดี๋ยวผิดอะไรผิดนู่นผิดนี่ไปดูกันเลยนะคะ
กับไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งจะช่วยบอกคุณผู้ชมว่าอะไรที่ทำไม่ได้ค่ะ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนดข้อห้ามและบทลงโทษสำหรับผู้ที่กระทำการทุจริตในการเลือกตั้งไว้หลายประการ ซึ่งมีหลายข้อที่สำคัญ
และพึงระมัดระวัง เช่น ห้ามซื้อเสียงหรือจัดเตรียมการซื้อเสียง
ห้ามรับเงินหรือรับประโยชน์อื่นใดเพื่อให้ลงคะแนนเลือกใคร
หลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคาม
ใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิด
ในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพักการเมือง
ห้ามผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้าง

ของผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกจ้าง
ห้ามทำการโฆษณาหาเสียงด้วยการจัดให้มีมหรสพ
หรือการรื่นเริง ยกเว้นผู้สมัคร
ที่ใช้ความรู้ความสามารถทางศิลปะของตนหาเสียง
โดยไม่ใช้อุปกรณ์ในการแสดงมหรสพ
จำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิด
ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง
จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันเลือกตั้ง

ไม่ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปเลือกตั้ง

ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปเลือกตั้งโดยไม่ต้องเสียค่าโดยสาร
ห้ามถ่ายบัตรเลือกตั้งที่ตนเองได้ลงคะแนนแล้ว
ด้วยเครื่องมือหรืออุปกรณ์ใด

ห้ามเปิดเผยหรือเผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน
เกี่ยวกับผลการเลือกตั้งระหว่างเจ็ดวันก่อนถึงวันเลือกตั้ง
จนกระทั่งปิดหีบในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา
ห้ามเล่นหรือจัดให้มีการเล่นการพนันขันต่อใดๆ

ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างข้อห้ามโดยทั่วไปก่อนวันเลือกตั้ง
ที่ทั้งผู้สมัครสอสอหรือประชาชน
ควรระมัดระวังไม่ให้กระทำผิดกฎหมาย
โดยบทลงโทษในแต่ละความผิดก็จะแตกต่างกันออกไป
โดยบางเรื่องมีบทลงโทษสูงสุดคือจำคุก